ผ่านทางธนาคารอีก หก วันถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ตายายที่เป็นแม่ลูกกันอะครับ

มาเฝ้ารอลงทะเบียนหน้าธนาคารที่กำแพงเพชรนะคะ
เราก็ตามความเคลื่อนไหวมาสองสามวันแล้วล่ะ

คือ คนเนี่ยโอนเงินไปช่วยเหลือล่าสุด อ่า
คุณแม่กับคุณลูกเนี่ยนะคุณตาคุณยายเนี่ย
แต่ความจริงคุณแม่แปดสิบกว่าลูกหกสิบกว่า ใช่
ทางอำเภอนายอำเภอก็มาดูแลให้

ตอนแรกที่ได้เงินบริจาค สองสามวันได้มาหกล้านกว่า ครับ
เขาบอกว่าจะปิดรับบริจาคแล้วเพราะเพียงพอแล้ว

อ้าว ยังไม่ผิดค่ะเพราะว่าวันนี้เที่ยงครึ่ง
อำเภอยังมาออกออกมาชี้แจงอยู่เลยว่า
ยอดบริจาคอัปเดตวันนี้เที่ยงครึ่งเจ็ดล้านสามแล้วค่ะ
ยังเปิดรับบริจาคอยู่ และนายอำเภอบอกเองว่า
เดี๋ยวได้จำนวนที่เหมาะสมเมื่อไหร่ค่อยปิด

มาดูแลเรื่องเงินบริจาคของครอบครัวครอบครัวนี้

เอี่ยมสะอาดวัยแปดสิบเอ็ดปีนะคุณแม่แล้วก็อีกคนนึงเนี่ย

นางน้อยเอี่ยมสะอาดส่วนคุณตาที่เห็นว่าแม่ป้อนข้าวให้เนี่ยก็คือนายจำเนียนเอี่ยมสะอาดวัยหกสิบสองปีซึ่งเป็นลูกชายนะคะ
นายอำเภอคลองขลุงค่ะนายสะดุดีพุทธัง
ที่ตกเป็นเป้าตอนนี้ที่คนเขาทวงถามกันคนนี้
ว่าตกลงคุณไปยุ่งอะไรกับเงินของครอบครัวเขาคุณมาเจ้ากี้เจ้าการจัดแจงอะไรบอกจะปิดนี่คุณยังไม่ปิดเลยจนมันเจ็ดล้านกว่าแล้ว
เขาเลยบอกขอชี้แจงหน่อยขอพื้นที่ไทยรัฐทีวีชี้แจงหน่อยแล้วกัน
อัปเดตยอดบริจาควันนี้เที่ยงครึ่งเนี่ยเจ็ดล้านสามแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินจำนวนนี้ไปเปิดเป็นชื่อบัญชีกองทุน
เพื่อความโปร่งใสเขาไม่ได้เป็นกรรมการร่วมหรอกนะกรรมการร่วมจะมีลูกชายคือนายจำเนียน
ลูกสาวที่ตอนแรกเขาบอกว่าสองแม่ลูกอยู่กันสองคนนะ ลูกหลานไปอยู่ที่อื่น
แต่ว่าเนี่ยหลังจากที่เหมือนเป็นไวรัลไปอย่างเงี้ย ลูกสาวของคุณยายคุณยายน้อยเนี่ยพี่สาวของนายจำเนียนก็แวะมาแวะเวียนมาดูแลแม่ดูแลน้อง

เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้จะไปเปิดบัญชีที่ธนาคารใกล้บ้าน
ซึ่งวัตถุประสงค์ในการใช้เงินเจ็ดล้านสามบาทณตอนเอ่อ เจ็ดจุดสาม ล้านบาทณตอนนี้
บาท อ่าวัตถุประสงค์เขาบอกเขาแบ่งเป็นสามส่วน ยังไง
ส่วนแรกคือเรื่องที่อยู่อาศัย ส่วนที่สองคือค่าใช้จ่ายรายเดือนที่จำเป็น
ส่วนที่สามคือเรื่องการประกอบอาชีพครับเพราะว่านายจำเนียนอะ ตาจำเนียนอะ
มีความประสงค์อยากจะขุดสระเลี้ยงปลา ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะแบ่งส่วนนี้มาในการเหมือนกับทำมาหาเลี้ยงชีพ
จะได้มีอาชีพ เออเขาบอกว่าทั้งหมดนี้แหละเป็นการวางแผนการใช้เงินที่ผู้ใจบุญบริจาคมา
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าเอาจริงนายอำเภอมันมีดราม่าหนักมากเชื่อว่านายอำเภอคงอ่านคอมเมนต์แล้วแหละ
ชาวเน็ตเขาถามเยอะมากว่านายอำเภอเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับเงินของครอบครัวนี้เหรอมายุ่งทำไมแล้ว
ล้านมันไม่ใช่น้อยไง มันเยอะมากแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันโปร่งใสหรือเปล่า
นายอำเภอบอกแบบนี้เลยค่ะว่า เขามาด้วยบริสุทธิ์ใจใครจะว่ายังไงก็ว่าไปไม่ท้อหรอก
ท้อใจเกี่ยวกับสังคมโซเชียลที่ตั้งคำถามเขาแล้วก็โจมตีเขาน่าจะเข้าใจผิดกันมากกว่า
เพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยที่เขาวางแนวทางตั้งแต่ที่เขาตั้งใจไว้เนี่ยเขาก็มาเพื่อแนะนำและอำนวยความสะดวกเฉย
เชื่อว่าหลายคนก็คงเป็นห่วงเรื่องนี้แหละว่าครอบครัวจะใช้เงินยังไงแบบไหน
เอาจริงเวลาคนไม่เคยมีเงินเยอะบางทีมันก็จัดการกันไม่ถูก
เขาก็บอกเขาก็มาแนะนำทำหน้าที่เป็นกรอบให้เฉยเดี๋ยวมีเงินพอเพียงและเหมาะสมเขาก็จะปิดบัญชีให้

ตอนนี้เมื่อเช็คเมื่อเช้าตอนแปดโมงครึ่งครับเอ่อเจ็ดล้านสองครับ
แล้วก็เช็คตอนช่วงเที่ยงคืนครับก็เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นครับ
นำเงินบริจาคมาทุกเม็ดทุกสตางค์ก็จะให้ครอบครัวได้ดูแล
โดยครอบครัวได้มีข้อตกลงครับว่าจะแบ่งเป็น
ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยครับเราจะมาสร้างบ้าน
นะครับกับครอบครัวเนี่ย จะประมาณเดือนละเท่าไหร่
อันที่สามเนี่ยก็เป็นการประกอบอาชีพ
นะครับก็ตอนนี้คุณลุงก็มีความประสงค์อยากจะขุดสระเลี้ยงปลาเรา
ว่าไปธนาคารไปเปิดบัญชี

แนะนำในการที่ครอบครัวคุณ ยาย

ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด

แล้วก่อนหน้านี้ทุกคนไปอยู่ที่ไหนกันมานะ
จนมันต้องเป็นเรื่องเป็นราวให้คนเอามาเปิดเผยในโลกโซเชียลก่อน
คนถึงจะเข้ามาดูแลเหลวแลหรือเปล่านะคะ
ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปที่บ้านของสองตายายแม่ลูกคู่นี้ด้วย
เจอแต่ป้าเล็กค่ะป้าเล็กคือลูกสาวยายนะ
อยู่กับยายสองคนแต่ไม่รู้ตัวตาจำเนียนหายไปไหน
เล็กก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ชายเนี่ยขับรถออกไปเที่ยวไหน
พาเจ้าบิ๊กหมาคู่ใจไปด้วย
เล็กแกก็ง่วนอยู่กับการทำความสะอาดบ้าน
หาข้าวหาปลาให้แม่กินแม่ก็คือยายน้อยอะนะ
ระหว่างนั้นมีพัสดุถูกส่งมาจากสมุทรสาครและปราจีนบุรีค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราก็บอกว่าเอาขอดูด้วยคนสิใครส่งอะไรมา
แกะกล่องดูนะคะเป็นกุญเชียงอาหารกระป๋องแล้วก็นมถั่วเหลือง

ข้อความถึงตากับยายแบบนี้ค่ะ
บอกถึงคุณยายหนูทราบข่าวว่าคุณยายไม่ค่อยมีเงิน
คุณยายเลยหวังจะไปรับเงินเยียวยาเจ็ดพันบาท
หนูขออนุญาตส่งกุญเชียงอร่อยและกุญเชียงที่ดีต่อสุขภาพของคุณยายมาให้นะคะ
จะจัดส่งให้คุณยายตลอดทานเยอะนะคะไม่ต้องกลัวหมด
หนูจะเอากำไรที่ได้จากลูกค้าจัดส่งของอร่อยและของดีให้คุณยายเสมอนะคะ
จากพึ่งขุนพลกุญเชียงนี่น่ารักนะ
คุณยายแกก็ขอบอกขอบใจคนใจดีไม่ว่าจะเป็นคนที่บริจาคเงิน
หรือว่าส่งของส่งข้าวมาให้คุณยายแบบนี้นะคะ
คุณยายให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่าเจ็ดล้านนี่มันก็เยอะเนอะ
ในส่วนเงินบริจาคเจ็ดล้านเนี่ย เบื้องต้นตั้งใจว่าจะไปสร้างบ้านแหละ
ที่เหลือก็เก็บเอาไว้ในบัญชีก็อยากจะขอบคุณคนใจดีทุกคนเลย

ยายจะใช้หมดไหมเนี่ยเงินเจ็ดล้านกว่าเนี่ย
เราก็เอาไว้ติดบัญชีมั้ง
ยายอยากเอาเงินไปทำอะไรคะเนี่ยยาย

หลังนึง อืม คือคือคืออะไรเนาะ

อยากบอกนะบอกคุณเลย
ถ้าเกิดว่า รัฐบาลเขาตัดสิทธิ์ไม่ให้ย้าย

มัน เวลาก็ไม่รู้จะว่า

ยอมอีกเอ้ยมันเป็นสิทธิ์ของเราใช่ไหมยาย
นี่ค่ะก็คุณยายก็ฝากขอบคุณมานะคะ
ทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นดราม่าคุณภาคภูมิ

จำเนียนนี่แหละไม่ฮะเขาไปรู้มาว่าโอ้ยตาจำเนียนเนี่ยมันติดเหล้า อ๋อเหรอ